งั้นพาไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อนะคะ
อันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการทำขวัญนาคโบราณ
แต่ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาแตกต่างจากการทำขวัญนักทั่วไปยังไงไปดูค่ะ
ให้ดูก่อนนะคะคือต้องบอกว่าเป็นพิธีกรรมแบบโบราณที่หาดูยากนะ
นี่คือพิธีกรรมทำขวัญนาคโบราณของชาวสุโขทัย
แล้วพิธีกรรมนี้จะถูกจัดขึ้นแบบนี้นะคะ
วิธีการเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่คือที่วัดวังลึกตำบลวังลึกอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
การทำขวัญนาคของชาวสุโขทัยจะแปลกแตกต่างจากการทำขวัญนาคที่อื่นเล็กน้อย
พ่อแม่เนี่ยค่ะจะทำพานบายสีทำบายสีขนาดใหญ่เลยนะมาร่วมในพิธี
แล้วก็นำของมงคลนะมาถวายอย่างเช่นผลไม้มงคลขนมมงคลเอามาร่วมในพิธีนะคะ
จากนั้นหมอทำขวัญนาคจะพานาคใส่ชุดขาวเนี่ยค่ะออกมาร่วมพิธีให้กล่าวถึงบุญคุณบุพการีใช่ไหม
ก่อนที่หมอทำขวัญนาคจะทำการจุดเทียนที่รวบรวมมาจากเหล่าญาติพี่น้อง
เอามาจุดต่อหน้าบายสีพญานาคเลยนะคะเห็นไหมคะจุดแบบนี้
แล้ววนไปรอบรอบพร้อมบริกรรมคาถาเอ่ยคาถาดับพิษนาค ครับ
จากนั้นหมอทำขวัญนาคจะนำเทียนที่วนรอบบายสีแล้วนำไปอะไรรู้ไหมคะ
เป่าเข้าปากของนาคที่บวชเพื่อเป็นการดับพิษของนาค
นี่ค่ะสังเกตเห็นไหมคะ เหมือนแบบเป่าให้ให้ ดับพิษของหน้า โอ้โหนี่ต้องอ้าปากรับเลยนะ
แล้วคนโบราณเขาจะใช้วิธีนี้เป็นกุศโลบายทางธรรม
ซึ่งการเป่าพิษนาคเนี่ยนะคะดับพิษนาคแบบนี้เหมือนการดับพิษร้อนของการเป็นมนุษย์นะคุณ
เพื่อให้ร่างกายจิตใจสงบก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์นั่นเอง
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณที่หาดูได้ยากนะ
ก็จะมีการร้องรำทำขวัญนาคกันทั่วไป
แต่ที่แตกต่างก็คือมีการดับพิษนาคแบบนี้
ด้วยการเอาเทียนมาเป่าดับพิษนะคะ
สมัยนี้อาจจะหาดูได้ยากแล้วนะคะ
ยังไงต้องขอบคุณที่มาจากติ๊กต๊อกของท่านนี้นะคะ
ของคุณอังสาหกสิบเก้านะอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ

น่าสนใจนะคะ